สวัสดีครับติดตามข่าวกีฬากับผมเกริกชัยคุณโทนะครับไปเริ่มที่ความ
นะครับผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับเอาชนะเมาดีไปสาม
ประตูต่อศูนย์นะครับโดยเกมวันที่สอง
ในนัดที่สองนะครับจะแข่งขันวันพรุ่งนี้ห้ามพลาดเด็ดขา
เราจะพบกับทีมชาติศรีลังกานะครับ
ก็เมื่อวานนี้นะครับมาโนโพลกิ้งกุญสือทีมชาติไทย
นำลูกทีมลงฝึกซ้อมต่อเนื่องที่ประเทศอุสเบกิสถาน
โดยแบ่งผู้เล่นเนี่ยสองชุดนะครับนักเตะชุดสิบเอ็ดตัวจริงก็
ในการเจอกับเมาดิฟได้ฟื้นฟูร่างกายได้พักอยู่บ้าง
ส่วนที่เหลือก็ซ้อมปกติ
ที่อุสเบย์ตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ สามสิบหก องศาเซลเซียส
ส่วนในช่วงกลางคืนเนี่ยจะมีอากาศหนาว
ค่อนข้างที่จะแปรปวนอยู่พอสมควรนะครับ
ด้านพรรษาเหมวิบูลย์ครับแนวรับทีมชาติไทย

ก็เปิดเผยว่าศรีลังกาเป็นทีมที่ดี

แต่ดูแล้วค่อนข้างที่จะมีเกมรับที่ดี
แล้วก็พร้อมที่จะเล่นเกมลุก

ฟุตบอลสมัยใหม่ทุกทีมทันกันหมด

เลยแล้วก็ขอโฟกัสเป็นเกมต่อเกม
เพื่อผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายให้ได้นะครับ